ช่วงนี้แฟนบ่นคิดถึงหายหน้าหายตายไป
สวยทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมค่ะเออ
บอกว่าแสงแดดทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่แฮปปี้

ผู้หญิงทุกคนเนี่ยไปอยู่ในแสงแดดเนี่ยรับรองถ่ายรูปสวยทุกคนเลยนะคะ
เออต้องรูปต่อไปนี้เลยจ้ะคุณผู้ชม
ขาสุดปั๊วปังเป็นสายเดี่ยวดีไซน์เก๋
แบบเปลือกหอยเขาบอกว่าอย่างนั้น

แต่แต่ถ้า คน ถ้าคนหุ่น ไม่ดีนะมันปิ้นนะ น้อยๆน้อยๆ เออ อ่า

วดความเซ็กซี่แบบว่าชวนให้คิดลึกแบบนี้นะคะ
รูปนี้ปูบอกว่าแต่งตัวเป็นนางเงือกจ้า

ก็มาเม้นแบบรัวเลยว่าเออสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้
ไอเราก็เห็นด้วยนะคะปูค่ะที่สำคัญกลับมาไล่แล้วนะ
คัมแบ็คถ้าหลังโควิดมาเนี่ยกลับมามีผลงานที่เมืองไทยได้แล้วนะคะ
เอออะปูไปแล้วไปต่ออีกหนึ่งสาวกันดีกว่าค่ะ
วาวานิชาลีคุณผู้ชมค่ะคนนี้พี่แจ๊คก็ชอบเหมือนกันนะ
เวลาเขาอยู่กับแฟนนะโมเมนต์น่ารักเยอะ
แฟนก็เป็นฝรั่งใช่ไหม ยังไงอะ ฉันเห็นด้วย
ฉันไม่ได้ชอบวาวายคนเดียวนะฉันชอบแฟนเขาด้วย
ตายแล้ว แฟนเขางานดีมาก ไม่ต้องไปรักเผื่อแผ่เขา
เขารักกันดีอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นแบบบิกินี่สีชมพูแบบหวานๆแบบนี้นะคะเออนะ
แต่ว่าความเซ็กซี่เนี่ยไม่เบาเลยนะหวานสุดอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมเขาบอกว่ามีคลิปวาวาด้วยนะ
นี่คุณผู้ชมหุ่นดีเนอะทำไมหุ่นดีขนาดนี้เธอจ๋า
อันนี้ออกกำลังกายเหรอ โอ้ก็มีการเต้นนิดนึง
Be another kind of way. Maybe I'm not pretty, maybe I'm just fine. 'Cause I got a belly and I got a bum, but I can't be jelly of all the other ones. No, I'm เพลงน่ารักอะ อะไรอีกอะเราอะ ฮะ เออนะ อยากทำตาม เชอรี่สอนหน่อยสิ มาแล้ว
ดี๋ยวทำตาม วันนี้ผมไม่พร้อม เออเออ ไปอะไป
เวลารายการเยอะเออ ไม่จริงๆมันเป็นแรงบันดาลใจได้นะ
เวลาดูคลิปแบบนี้มันสดใสล่าเริงนะ